คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่หนุ่มหล่อฟิล์มธนพัฒน์
บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเล่นละครกี่เรื่องต่อกี่เรื่องทำเอานางเอกเขาปากเปื่อยกันมาหมดแล้ว นะคุณ คือเขาเล่นจริงจูบจริงทุกครั้งไง ไล่มาตั้งแต่พี่บีน้ำทิพย์คุณแนทอนิพรล่าสุดใบเฟิร์นอัญชสาในละครเรื่องพูดพิศวาสดูดดื่มเหลือเกินนะคะ ทำไมอะคะคุณอืม
ผู้ชมแบบนี้ไม่รู้ว่านอกจากจะต้องขออนุญาตนางเอกแล้วเนี่ยต้องไปขออนุญาตหวานใจตัวจริงของนางของนางเอกเขาด้วยหรือเปล่านะคะ
กับผู้แสดงมากกว่าว่าแบบเขาโอเคแค่ไหน
เรื่องเรื่องฉาก love scene แบบนี้มันเป็นเรื่อง sensitive อะ
เราต้องรู้ว่าลิมิตของเขามันได้มากน้อยแค่ไหน
เราถ้าผมรู้สึกว่าถ้าทำเกินไป
มันก็จะเหมือนเป็นการก้าวไก่ ล้ำเส้นเขาอะ

มีกังวลถึงแบบว่าคนกับคนของเขาบ้างไหมแบบว่าขวัญใจของเขา ก็ถึงได้ถามเขา
ก่อนไงว่าเอาเท่าไหน เออเขาก็มีถามไถ่กันก่อนขอ
นุโยงขออนุญาตถามฝ่ายชายไปแล้วมาถามฝ่ายหญิง
กันหน่อยใบเฟิร์นอัญชสานางเอก
หม้อวิกอโศกที่ตอนนี้งานชุกสุดๆเลยนะคะเจอจูบจริงแบบนี้หวานใจสุดหล่อไม่ว่าเอาหรอก
คะ พร้อมกับอัปเดตความรักของเธอกันสักหน่อยค่ะ ก็มีดูบ้าง
มีดูบ้างเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะเขาก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องงาน ไม่ ไม่ มีถามไหมคะแบบว่าเชิดชูปีเตอร์เหรอ

แล้วก็เลยอาจจะหาเวลาเจอกันยากนิดนึง

มันต้องเข้าใจตั้งแต่ตอนแรกกันอยู่แล้วล่ะ
ว่าโอเคต่างคนต่างโตแล้ว

แล้วงานของเราคืออะไรงานของเขาคืออะไร
ก็ต้องยอมรับกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
มันเป็นเรื่องของงานอันนี้เขาก็ต้องเข้าใจนะ

ต้องเล่นจริงให้สมจริงให้อินกับบทละครนะจ๊